คุณผู้ชมค่ะมาทำความรู้จักดีกว่านะคะ
กับพระเอกเกาหลีหน้าไม่ได้ใหม่หรอกแต่หน้าคุ้น

เอาเจอกันครั้งล่าสุดดูทรงผมซะก่อน

โอ้โหเดี๋ยว

ยิ่งยงบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่ได้ไปทำอะไรมาเลยนะ
ไม่ได้ไปขึ้นเขียงไม่ได้ไปหาหมอเลย

แล้วก็ครูลูกทุ่งสาวน้องรักจิ้งหลีดขาวเนี่ยนะ

เขาไปไหนเขาไปกับพี่ฮายนะมันกลายเป็นพี่จิ้งหลีด

ฮายอภพรใครอะไม่รู้จัก

เดินเข้าสู่วงการมูเตลูค่ะ

ล่าสุดเนี่ยไปเติมจุดใหม่มาด้วยนะ
เรียกว่าปังแบบป้อง ป้อง ตะโกนไป่ เลยคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะ อยู่ดีๆมาทำให้รัก ทำ ไม ไปฟังเสียงจ้ะ นี่นี่นี ท่ายอด ฮิตด้วย รัก ทำไ ม
안녕하세요 안녕하세요 พี่ยิ่งยงตัวจริงนะคะเนี่ย ตัวจริงครับ
ตัวจริงครับ คิดถึงเหมือนกัน คิดถึงพี่มากเลย
หล่อขึ้นมากมาย เลย โอ้ ขอบคุณครับ
วันนี้ก็คือมาเดินพรมแดงพาแฟนใหม่มาแล้วค่ะ

แฟนเก่าเลิกไปแล้วครับ

ไปสักมาปังไหมคะตอนนี้ ก็

เริ่มไปเรื่อยๆการเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง

เราทำอะไรรู้สึกว่าเรามีความแบบ

เมื่อวานเพิ่งไปลงมาอีก
ใช่ครับลงอันนี้ฝั่งนี้ลงลง
เต็มตัวแล้ว เต็มตัวแล้ว เราก็เต็มตัวเหมือนกัน
กลากกระเกื้อนเลือกเอา ช่วงนี้อับอับ อยู่ เมาเมา อับอยู่
คุณผู้ชมค่ะเห็นทั้งสองคนคู่กันขนาดนี้ไม่ต้องสงสัย
พี่ยิ่งยงเนี่ยเขาแต่งเพลงชื่อว่าโสดโคตรเหงาให้พี่จิ้งหรีดขาวเนี่ยร้องไปเลยนะคะ
เกจิดังเนี่ยเขาเติมเพลงนี้มาให้แล้ว

เขาแต่งให้หนึ่งเพลง

แต่ร้องแบบไหนนะคือให้พี่ยิ่งยงร้องให้ฟังแล้ว

พี่ยิ่งยงร้องได้ไหมเมื่อกี้ พี่ โสดโสดโสด ยิ่งยงเขาก็บอกเขายังจำเนื้อไม่ได้อยู่เลย

เทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์

ฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ